จากที่สัปดาห์ก่อนนะคุณปุ๊กกี้เนี่ยโดนจับไปในเรื่องของยาเสพติ
อย่างที่บอกไปว่าหลายคนเนี่ยโดนมีชื่อเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือดาราอักษรย่อสอนั่นเองนะคะก็คือหวยไปออกอยู่ที่พี่สอนรามนั่นเองนะคะ
ข่าวแรกวันนี้ก็เลยขอเคลียร์เรื่องคาใจของใครหลายต่อหลายคน
ส่งตรงมาจากฝรั่งเศสเลยนะคะชี้แจงกรณีว่าหอบลูกหอบเมียบินหนีข่าวลือพัวพันคดีค้ายาปุ๊กกี้
เป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ
ตกใจข่าวมาก ข่าวบอกว่าเราหนี หนี หนีไปเมืองนอก
เราก็ตกใจว่าทำไมเราต้องหนีด้วยเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เราทำวีซ่าก่อนล่วงหน้าเนี่ยต้องขอล่วงหน้าเกือบสองเดือนเพราะว่าลูกยังเล็ก
นะครับ ก็ตั้งใจจะมาเยี่ยมญาติที่นี่อ๋อมีบางบางคน
ไรครับปล่อยให้เขาทำไปแต่เพียงแต่ว่า ผมภรรยาและครอบครัวบริสุทธิ์ใจ
บางคนที่พี่หนุ่มว่าเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าใช่นางงามที่ชื่อน้ำฝนทวีพรหรือเปล่า
เพราะว่าเธอเองก็มีการโพสต์ภาพเนาะแล้วก็ขึ้นแคปชั่นว่า
ดีนะที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
หลายคนก็โยงอยู่เหมือนกันว่ามีการว่ากระทบกระทั่งกระแสใครหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าพี่หนุ่มเขาก็บอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยจะกลับเมืองไทยนะคะ
แล้วก็จะไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอะไรทั้งนั้น
เพราะว่าเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
แล้วก็ที่ไปฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้หลบหนีคดีอะไรทั้งนั้นนะคะ
เยี่ยมญาติแล้วก็ไปเยี่ยมครอบครัวที่อยู่ที่นู่นนั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์ผ่านโซเชียลมีเดียที่อยู่ในมือของเขานะคะ